ตำรวจสายตรวจเข้าขอตรวจสอบ
ชายต้องสงสัยที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับแม่
แต่ทั้งคู่นะคุณนะนอกจากท่าทีพิรุธแล้ว
โวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
โอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกร้อนทั้งสองคนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจงานสืบสวนสพเมืองลบบุรีเนี่ย

ซอยท่าเรือจอดที่ตำบลทะเลชุบศร
ก็พบกับนายเกียรติศักดิ์หรือว่านายไป๊อายุ ยี่สิบสาม ปี

โดยมีนางดวงดาวผู้เป็นแม่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ตำรวจเรียกให้จอดเพื่อขอทำการตรวจค้น
แต่ทั้งแม่และลูกท่าทางขัดขืนแสดงอาการพิรุษฮะ
โดยผู้เป็นลูกฉวยโอกาสที่เจ้าหน้าที่เผลอ

แต่ทีนี้พลาดเองนะสะดุดล้มจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีเลือดออกตำรวจตามมาล็อกตัวได้
ใส่กุญแจมือนำตัวมาที่รถของตำรวจ
แต่ผู้เป็นแม่และลูกนี้ก็ยังคงขัดขืนการตรวจค้น
ตะโกนด่าทอตำรวจเสียงดังลั่นซอยเลยนะฮะ
และเมื่อญาติของทั้งคู่มาสมทบอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยคุณ

แล้วก็แย่งตัวนายไป๊ไม่ให้ตำรวจจับกลุ่มตัวไปโรงพัก
ตำรวจทำไงฮะต้องขอวิทยุ
ขอกำลังเสริมมาควบคุมสถานการณ์นะครับ
ทีนี้ฮะใครที่เป็นคนมาห้ามปรามได้รู้ไหมฮะ
พ่อของนายไป๊ก็คือนายอาทิตย์ผู้เป็นพ่อ
เข้ามาพูดคุยกับลูกชายให้สงบสติอารมณ์
กระทั่งยอมให้ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก

ทราบว่านายไป๊เพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำ

อีกทั้งยังมีพฤติการในการผัวพันกับคดียาเสพติด

เสพยาเสพติดมาจริงนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อ

แต่จะสืบสวนขยายผลต่อไปว่าเป็นคนขายหรือเปล่า
แล้วดูตอนนี้ตอนจับกลุ่มขึ้นรถ

ถอดกางเกงตัวเองออกเฉยเลย
ก็เป็นเหตุวุ่นวายที่ตำรวจลบบุรีเขาเจอนะครับ